พวกแก๊งมาเฟียแก๊งนักเลง

มีเยาวชนวัยสิบหกปีคนนึง
หลงเข้าไปทำงานเป็นคนตามเก็บหนี้
ให้กับพวกแก๊งเงินกู้นอกระบบ

เก็บดอกเบี้ยแล้วทีนี้ปรากฏว่ารู้สึกว่าไม่อยากทำแล้วอาชีพนี้อยากจะออกออกไม่ได้ไม่ยอมให้
อกสุดท้ายก็เลยต้องหนีแต่หนีแล้วโดนจับได้ค่ะแก๊งเนี้ยนะคะอุ้มเขาจากบ้านเลยนะไปรุมซ้อมจนน่วมอยู่ที่เขาเขียว
แล้วก็ปล่อยให้เดินกลับบ้านเองเป็นระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตร
ไม่มีเงินติดตัวสักบาทไม่มีโทรศัพท์มือถือด้วยแล้วคุณดูแขนเนี่ย
คือเห็นเลยว่าแบบเป็นรอยไหม้จากการที่ต้องเดินอะเดินกลับบ้านนะคะ
นางประจิมเจริญเมืองวัย สี่สิบเจ็ด ปี พาลูกบุญธรรมมาแจ้งความกับตำรวจสภ.เสม็ดที่ชลบุรีนะคะ
เล่าบอกว่าลูกชายถูกรุมซ้อมที่เขาเขียวจนระบมไปทั้งตัว
แล้วก็ถูกปล่อยให้เดินกลับบ้านเองเป็นระยะทางกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร
ทั้งมือถือชิงทั้งเงินสดไปจนหมดตัว
ลูกบุญธรรมคนนี้เป็นเยาวชนชายอายุสิบหกปีนะคะ
เขาบอกว่าเขาได้ไปทำงานกับแก๊งเงินกู้ดอกเบี้ยโหดที่กรุงเทพ
เป็นการทำหน้าที่ตามเก็บดอกเบี้ยลูกหนี้
ได้เงินเดือนเนี่ยเดือนละสองพันห้าร้อยบาท
ทำทำไปแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบ
แล้วเงินมันก็น้อยก็เลยขอลาออก
แต่หัวหน้าแก๊งไม่ยอมให้ออกค่ะ
เขาก็เลยฉวยโอกาสช่วงที่ออกไปเก็บดอกเบี้ย
หนีเลยหนีแล้วก็กลับมาอยู่บ้านที่ระยองค่ะ
กระทั่งเมื่อวานตอนเที่ยง
อยู่มีผู้ชายสามคนขับฟอร์จูเนอร์สีขาวมาจอดหน้าบ้าน
แล้วก็ลากเขาไปกลางป่าบนเขาเขียว
บอกว่าจะกดน้ำฆ่าให้ตาย
เอาแทร่หวายฟาดใส่ตามตัว
เตะทั้งตบไม่ยั้งเลย

เอามือถือเข้าไปเอาเงินสดไปด้วย
เด็กคนนี้ค่ะต้องเดินเท้ากว่ายี่สิบกิโลเมตรจากป่ากลับมาที่บ้าน
เมืองต้นตำรวจพาผู้เสียหายไปตรวจร่างกาย
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องสอบสวนขยายผลแล้วนะคะ
ล่าสุดมีการติดต่อไปยังกลุ่มชายปล่อยเงินกู้ที่อุ้มน้องคนนี้ไปรุมทำร้ายด้วย
หนึ่งในนั้นบอกตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเข้ามาให้ปากคำ
ส่วนที่เหลือตำรวจชุดสืบกำลังเดินทางตามตัวมาสอบปากคำอยู่
ก็อาศัยอยู่ย่านมีนบุรีกรุงเทพนี้เอง ค่ะ